เหตุการณ์นี้ก็เมาแล้วก็คลั่งแล้วก็อารวาสค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะพอเมามามาถึงปั๊บนะ
ไปคุ้ยขยะที่ร้านขายผลไม้
แล้วก็เอาเศษผลไม้มาคว่างปลาใส่บ้านชาวบ้าน
เท่านั้นไม่พอนะคุณเอาผ้าชุบน้ำมันนะคะ
จุดไฟแล้วโยนใส่มอเตอร์ไซค์ญาติ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะพฤติกรรมแบบนี้
รวมถึงจังหวะตอนจับกลุ่มตัวด้วยค่ะ

แล้วมาพร้อมกับไม้งามคือพอเกี่ยวปุ๊บนะ
แล้วล็อกหมดเลยคอแขนขาหมดเลยเนี่ยนะคะ
ส่วนนี้จังหวะการโยนผลไม้ข้ามฝ้า
นะฮะจังหวะนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับจังหวะที่ลากไฟมาด้วย
ใช่ค่ะเขาเอาผ้าชุบน้ำมันไงจุดไฟแล้วก็โยนไปที่มอเตอร์ไซค์ของญาติ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกระแสอินสวนอายุสี่สิบสามปี

อลวาดดูสิปลาพวกเศษผลไม้ไปใส่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยปลาข้ามถนนไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จุดไฟเอาเผาจะเผามอเตอร์ไซค์ของญาติ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ชาวบ้านนะเขาตกอกตกใจ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้น
จุดตรงนี้คือริมถนนอุตรกิจที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
แล้วท้ายที่สุดนะนะพี่สาวของนายกระแสบอกทนไม่ไหว
คุณตำรวจคุณตำรวจจับตัวน้องดิฉันไปเลยค่ะ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะนายกระแสก็หนีไง
หนีข้ามฝั่งมามาซ่อนตัวอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว
เจ้าหน้าที่เขานี่ค่ะเห็นไหมอุปกรณ์มาพร้อมเลย
ไม้งามต่างบุกเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัว

เพราะว่านายกระแสเขาก็ขัดขืน
ต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึงสี่นายล็อกตัวเอาไว้ได้
สุดท้ายก็เอาฮิ้วขึ้นรถไป
แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองกระบี่

เขาไปบอกว่าคุณตำรวจฉันเป็นผู้เสียหาย
ดูสิเขาคว่างของมาใส่บ้านฉันเนี่ยมันเสียหายหมดเลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากการสอบถามพี่สาวของนายกระแส
พี่สาวเขาบอกว่าตอนนั้นชาวบ้านเขากำลังเปิดร้านขายของอยู่
ซึ่งซอยตรงนี้มันเป็นถนนคนเดิน
ก็จะมีคนเดินมาซื้อของกินกันเพียบเลย
จู่เนี่ยนะน้องชายเมามาจากไหนก็ไม่รู้
มาถึงปั๊บตะโกนด่าบ้านญาติพี่น้องสามสี่หลังที่อยู่ติดกันนี่แหละ
แล้วก็ตะโกนด้วยนะเดี๋ยวจะจุดไฟเผาให้หมดเลย

วิ่งไปฝั่งตรงข้ามไปรื้อถังขยะของร้านขายผลไม้
นี่คุณเห็นไหมพวกเศษผลไม้ต่างเนี่ยเขาเอาเครื่องเอาคว่าง
คว่างมาใส่บ้านญาติญาติแล้วเนี่ยบางส่วนไปถูกแบบบ้านของชาวบ้านด้วยอะค่ะ
ชาวบ้านที่เขามายืนดูเหตุการณ์อยู่
เขาก็โดนลูกหลงจากผลไม้เครื่องใส่หัว
เห็นเสื้อของคุณลุงไหมข้างหลังนั้นเปื้อนผลไม้นั่นนะคะ

หลังจากนั้นนายกระแสเอาผ้าชุบน้ำมันแล้วก็จุดไฟเลย

แล้วก็มาโยนใส่รถมอเตอร์ไซค์ของพี่เขยที่จอดอยู่หน้าบ้านนี่แหละ

นี่โชคดีนะที่เขาช่วยกันมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ดับไฟได้ทัน
นี่สุดท้ายเขาบอกว่าพี่สาวบอกไม่เอาแล้วไม่ทนแล้ว

แต่คนถ่ายคลิปแล้วก็พี่สาวถูกน้ำมันของไฟมันกระเด็นด้วยนะ

ใช่ค่ะ ครับ